เป็นเรื่องพี่น้องทะเลาะกันค่ะคุณผู้ชม
คือพี่เนี่ยเอามีดยาวฟันคอน้องจนน้องเสียชีวิตนะคะ

ชาวบ้านเองคนในชุมชนเอง

เมาแล้วก็ชอบมาหาเรื่องพี่ชาย
เคยเอามีดมาฟันพี่ชายเหมือนกัน
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้คือผู้ก่อเหตุนายสุเพียบดาพัวพันธ์อายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
ก็ถูกตำรวจสพคูเมืองที่บุรีรำเนี่ยจับกลุ่มตัวแล้วก็เอามาสอบที่โรงพัก
เพราะว่านายสุเพียบใช้มีดฟันคอนายสง่าดาพัวพันธ์อายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นน้องชายแท้จนเสียชีวิตจุดนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ในสวนกล้วยอยู่ที่บ้านหนองขุนพรมที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนค่ำของเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมา
พี่ชายก็สารภาพค่ะบอกว่าวันนั้นเนี่ยกำลังใช้มีดเล็มต้นชะอมมันขึ้นริมรั้ว
แล้วน้องชายเนี่ยนะเมาเมาปั๊บเดินมาต่อว่ามาหาเรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับการตัดเล็มต้นชะอมน้องว่าพี่ก็กลายเป็นทะเลาะกัน
น้องชายเนี่ยนะคะพยายามจะเข้ามาทำร้ายพี่ชาย
พี่ชายก็เลยถือมีดอยู่ไงก็เลยเอามีดนั้นฟันคอน้องชายไปสองครั้ง
จนน้องเสียชีวิต มีดดำเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นมีดขอแบบนี้เนี่ยนะคะมีดพระแบบนี้
แล้วพอก่อเหตุเสร็จพี่ชายไม่ได้หนีนะ
เอามีดนี้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเลยผู้ใหญ่ฉันเนี่ยฟันคอน้อง
แล้วผู้ใหญ่ก็ต้องแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาจับกลุ่มตัวนะคะ
ตัวพี่ชายบอกว่าที่ผ่านมาน้องก็เคยทำร้ายพี่ชายเหมือนกัน
เอามีดมาฟันหัวพี่ชายจนเลือดอาบ
รอบนี้พอน้องมาหาเรื่องอีกพี่ชายก็เลยต้องป้องกันตัว
ไม่ได้ตั้งใจจะฟันน้องชายนะคะ
แล้วเราก็มีข้อมูลจากเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ติดติดกันเนี่ย
เขาบอกว่าโอ้โหที่ผ่านมานะพี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันบ่อย
ได้ยินเสียงตลอดเลยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยน้องชายจะเมา
เมาแล้วก็มาหาเรื่องพี่ชายเพราะว่าน้องเนี่ยดื่มเหล้าประจำเลย
ชาวบ้านแถวนี้เขาเอือมระอากันหมดแล้ว
วันเกิดเหตุเนี่ยนะพี่น้องก็ทะเลาะกันเหมือนกัน
ได้ยินแววเกี่ยวกับเรื่องการตัดต้นชะอมริมรั้ว
ก็นึกว่าทะเลาะกันปกติมารู้อีกทีนึงเนี่ยสองทุ่มกว่า
ว่าพี่น่ะฟันคอน้องจนเสียชีวิตแล้ว

เห็นใจพี่ชายคงสุดจะทนแล้วจริง
ส่วนผู้ใหญ่บ้านค่ะคือนายแสวงดาผัวพันธ์
คุณผู้ชมนามสกุลเดียวกันกับผู้ต้องหา
เพราะว่าเป็นญาติกันด้วยเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยและเนี่ยแหละ
คือคนที่พอพี่ชายฟันเสร็จถือมีดมามาบอกผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ

หลังจากที่พ่อแม่ของทั้งคู่เสียชีวิตมาสิบปีก่อนเนี่ย

จริงเนี่ยสองคนนี้เขาไม่ได้เป็นแค่สองพี่น้องนะ

บอกตลอดแหละว่าสองคนนี้มันทะเลาะกันบ่อย
แยกกันอยู่คนละหลังไหมล่ะจะได้ไม่ตีกันจะได้ไม่ทะเลาะกัน
แต่ว่าน้องชายกับพี่ชายก็ยังอยู่หลังเดียวกัน
แล้วล่าสุดเนี่ยพี่สาวบอกว่าเห็นต้นชะอมเนี่ยค่ะ

เลยบอกตัวน้องชายน้องชายคนโตก็หมายถึงพี่ชายนี่แหละ

พอตัดต้นชะอมน้องก็มาหาเรื่อง
แล้วก็เลยกลายมาเป็นเหตุสลดกันแบบนี้นะคะ

ฝากขังตัวพี่ชายฝากขังสารจังหวัดบุรีรำ

ก่อนที่จะนำตัวฝากขังผลัดแรกที่เรือนจำจังหวัดนะคะ
ก็โดนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ